ยังคงเป็นประเด็นร้อนแล้วก็วิวาทะเดือดอยู่
สำหรับเรื่องกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะการปรับแก้ที่เพิ่มทั้งบทลงโทษที่รุนแรงขึ้น
แล้วก็ปรับคุณสมบัติของกรรมการองค์กรอิสระ
รวมไปถึงการตั้งข้อสังเกตว่าการทำหน้าที่
มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ว่านายมีชัยฤชุพันธ์ประธานคณะกรรมการร่างรัฐมนูล

เพราะว่ายืนยันว่ายึดประโยชน์บ้านเมืองเป็นหลักครับ
ผลจากการปรับคุณสมบัติของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ในร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อาจทำให้กรรมการบางคนต้องพ้นจากตำแหน่ง

แต่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการกรกต.
ยังเดินหน้าวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดระบุการจัดเวทีรับฟังความเห็น
ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของกรท.
เป็นเพียงพิธีกรรมขาดความจริงใจ
พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงการให้กรรมการในองค์กรอิสระ
พ้นจากตำแหน่งเพราะอาจมีผลประโยชน์ส่วนตัว
ด้านนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทยืนยัน
กรทไม่ได้หมกเม็ดและไม่ขอตอบโต้
ระบุการจัดทำกฎหมายลูกคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวม
ไม่อยากให้คิดถึงแต่เรื่องส่วนตัว
ให้เกิดภาพว่า ฝ่ายที่มีน้อยในสังคม กำลังพยายามจะเปลี่ยนแปลงโดยที่พยายามจะยึดพื้นที่ในทุกๆภาคส่วนนะครับ ท่านยึดพื้นที่ในฝ่ายบริหาร ท่านยึดพื้นที่ในฝ่าย นิติบัญญัติ และท่านก็ยังมองว่าองค์กรอิสระต่างๆนั้นยังเป็นองค์กรที่ไม่ใช่เป็นคนของตัวเองดังนั้นก็จะต้องมีการเอาคนเหล่านี้ออกไป

เรื่องเรื่องของบ้านเมืองไปใช้อารมณ์ไม่ได้หรอก
ถ้าคิด เวลาคิดต้องคิด

จะไปคิดแต่เฉพาะ ส่วนที่กระทบตัวเอง
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็
ไปใช้อารมณ์มันก็จะไม่ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับ คนส่วนใหญ่

อะไรที่มันยังไม่ไม่ยุติเราก็ ยังไม่ได้เอามาเผยแพร่
แต่ว่าถ้าเผยแพร่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าว่ามันกลับไปกลับมาอะไรอย่างนี้

ชัดเจนซะก่อนแล้วถึงจะเผยแพร่ได้
แต่ก็ไม่ได้มีเสียงทักทวงทั้งหมด
เพราะนายประวิทย์รัตนเพียรกรรมการกกต.
พร้อมยอมรับกติกาที่กรทกำหนด
และเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หน้าที่ของกรกต.
หรือกรรมการในองค์กรอิสระคนใดที่จะพูดถึง
อีกหนึ่งประเด็นที่ยังไม่ใช่ข้อยุติ

กรณีซื้อขายตำแหน่งทางการเมือง
ในร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
ยังมีเสียงทักท้วงจากนายพิรศักดิ์พอจิต
รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.

แต่โทษถึงขั้นประหารชีวิตต้องพิจารณาให้รอบครอบ
และต้องดูให้เกิดความเหมาะสมในสังคมโลก
ซึ่งนายมีชัยยังย้ำว่าเป็นเรื่องร้ายแรง

หากในชั้นการพิจารณาของสนชจะปรับบทลงโทษ
และกรทเองก็อยู่ระหว่างการพิจารณาบทลงโทษประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิต